จะหยิบขึ้นมาขู่ก่อนเนี่ยแล้วเขาไม่เลิกเนี่ยครับป่าไม่เลิก
บางทีขี่มาตีคู่บ้างเบียดบ้าง
ก็

แล้วบางทีก็เบรกเนี้ยครับ ก็คือ
ไม่ได้ยิงครับยิง ไม่ได้ยิงทุกครั้งครับ
แซงเขาปาดหน้าเราเราต้องยิงเขาหรือยังไงหรือข่มขู่หรือยังไง
ใช่ครับก็คือว่า ถ้ามี ปาดหน้าครับแบบหาเหมือนเหมือนหาเรื่องครับ
ปาดแล้วก็เบรกอย่างเงี้ยครับ จะหยิบขึ้นมาขู่ก่อนอย่างเงี้ย
เขาไม่เลิกเงี้ยครับป่าไม่เลิกเงี้ย
บางทีขี่มาตีคู่บ้างเบียดบ้าง
วันเกิดเหตุที่ว่ารถเก๋งสีขาวนี่เราปาดเราเห็นเขาปาดหรือยังไงเรายิงไหม

ก็คือเขาขี่ตามไปก่อนไงครับแล้วเขาไม่เลิก

ใช่ครับแล้วผมมีสินค้ามีอะไร

ไฟแช็กครับ เฮ้ยคุยเลย

ฟาดเงี้ยครับ
ระวัง

เปลี่ยนงี้เหรอวะ

ป้า
มันชักปืนมายิง นั่งหมอบลงไปหมอบลงไป อะไรนะ

อนลงไปเลย เนี่ย แล้วมันก็มีเรื่องกันอย่างเงี้ย
คือเพราะอะไรอะพี่เก๊ บริเวณ

ประดิษฐ์ครับยิงรถของเธอจำนวน
ห้านัดบนสะพานกลับรถนะครับ

นี้ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว

มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก หลายรายครับออกมา

เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกัน
ซึ่งรถที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นรถปิ๊ก
อัพสีขาวด้านหลังมีการ
ต่อตู้ทึบคล้ายรถส่งของครับ

ทำงานปกติค่ะก็คือแต่

แล้วเรา มองกระจกข้างพอดีก็เลยเห็นเขา
เขาไม่ได้แซงค่ะก็คือเขาต่อท้ายมาตลอดเลยค่ะ
เพื่อที่จะแซงรถคันอื่นออกมาค่ะ
ผมผมจอดรถตรงนี้ครับที่เดิมเลยแล้วก็ มีพี่คนนี้ที่เขาถือปืนออกมา

มองหน้าเสร็จผมก็เลยเดินเข้าบ้าน
แล้วผมแป๊บนึงผมคุยกับพ่อผมเสร็จว่าจะพาพี่ผมไปทำบุญ
กลับมาปุ๊บออกมานั่งดูบุหรี่รอข้างนอก
มีคนที่มีปืนเขาแวะซื้อของร้านค้าร้านตรงนี้พี่
เสร็จแล้วเขาก็โชว์ปืนตั้งแต่ตรงนี้เลยชกนิ้วขึ้นมา
ปกเสื้อ ใช่ผมเห็นแล้ว เราเห็นตอนนั้นคือเรานั่งอยู่ตรงนี้
ผมก็เลยมองตั้งแต่ตรงนู้นลากมายันตรงนี้
เขาก็เลยถามผมว่า พูดหยาบๆนะฮะ

ผมก็ถามว่าแล้วมีอะไรกับผมครับ
เขาก็ควักออกมา ประมาณนี้ครับ
เอวของเราใช่แต่ผมเห็นเป็นปืนเลย
น่าจะประมาณโม่สั้นครับ
เสร็จแล้วเขาก็เดินขึ้นรถไป
ผมก็โมโหเลยเดินเข้าบ้าน เสร็จ ครับ
เขาก็ขับรถผ่านมาหน้าบ้านอีกรอบหนึ่ง
เขาก็ชูปืนอย่างนี้ประมาณนี้
เสร็จแล้วเขาก็ถ่ายรูปรถผมไปกับหน้าบ้าน
เขาก็ขับวนตรงนี้ประมาณสามรอบ

ก็มากับครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ก็ขับมาอยู่ในเลนสองปกติ
เหมือนในคลิปก็เขาอยู่เขาปาดปาดหน้าเข้ามาเลย
แฟนก็ยังตกใจว่าทำไมอยู่ถึงปากเข้ามา
แล้วมันใกล้ถึงทางทางแยกร่วมที่ผมจะต้องออกมา

จะรีบปัดแล้วเหมือนจะเอาคืนด้วยแหละ
แต่พอปาดไปปุ๊บก็ได้ยินเสียง

คือเห็นว่ามองว่าเขาลงกระจก
เห็นแล้วว่ามันมีอะไรมือมือออกมาจากกระจก

ผมก็พออย่างนั้นปุ๊บด้วยความที่รถยังแล่นอยู่ตลอดเวลา
พอได้ยินเสียงปุ๊บผมก็เหยียบเร่งเลย
ใช่ครับเพราะว่าให้ลูกหมอบก่อนเพื่อความปลอดภัย

เพราะตอนนั้นพอบอกลูกกับแฟนให้หมอบลง
ก็มีสติพอที่จะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะตอนนั้น
ทั้งที่ขับหนีอยู่ด้วยก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งด้วย
แล้วก็บอกแต่ว่าอาจจะมีการบอกตัวเลขที่คลาดเคลื่อน
เพราะว่าเรามองกระจกหลังเราต้องขับบนเส้นทางด้วยความเร็วด้วย
เพราะต้องขับหนีไม่ได้เลย
อะไรนะ นั่งมอ

กลับมาเมื่อเวลาอันดับสุดท้าย